นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ
แต่ความพยายามในการป้องกันปราบปรามยุติความรุนแรงก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกถึง
ยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในสมัยที่ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
โดยเฉพาะกิจที่สามหรือหน่วยเฉพาะกิจนาราธิวาส
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนาราธิวาส
คือหนึ่งในการวางกำลังของพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
ที่จัดกำลังทหารลงไปแก้ไขปัญหาพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ภายใต้โจทย์กำลังมากขึ้นเท่าไหร่
ก็จะทำให้การดูแลความปลอดภัยของประชาชน
เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น
นอกจากหน่วยเฉพาะกิจที่สามนาราธิวาสที่เป็นเลขตัวเดียวแล้ว
ยังมีการจัดหน่วยกำลังในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา
ด้วยการวางกำลังให้อยู่ในรูปแบบของหน่วยเฉพาะกิจหรือชก.
แยกเป็นจังหวัดและอำเภอไล่ลงไป
โดยมีตัวเลขกำกับดังนี้
โดยเฉพาะกิจยาลาชกหนึ่งเดิม
กองทัพภาคที่สามเป็นผู้รับผิดชอบ
รับผิดชอบจังหวัดยะลาทั้งจังหวัด
ประกอบด้วยกำลังของกองทัพบกหกกองพัน
และกำลังตรวจหนึ่งกองกำกับการ
หรือตำรวจตระเวนชายแดน
โดยเฉพาะกิจปัตตานีชกสองเดิม
กองทัพภาคที่สองเป็นผู้รับผิดชอบ
รับผิดชอบจังหวัดปัตตานีทั้งจังหวัด
ประกอบด้วยกำลังของกองทัพบก ห้า กองพัน
และกำลังนาวิกโยธินทหารเรือหนึ่งกองพัน
หน่วยเฉพาะกิจนาราธิวาส ชกสามเดิม
กองทัพภาคที่หนึ่งเป็นผู้รับผิดชอบ
รับผิดชอบจังหวัดนราธิวาสทั้งจังหวัด
ประกอบด้วยกำลังของกองทัพบกเจ็ดกองพัน
และกำลังนาวิกโยธินสองกองพัน
โดยเฉพาะกิจสงขลาชกสี่เดิม
รับผิดชอบสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา
คือจะนะ เทพา นาทวี และสะบ้าย้อย
ประกอบด้วยกำลังของกองทัพบกหนึ่งกองร้อยทหารราบ
และกำลังตรวจหนึ่งกองกำกับการ
จะต้องทำภายใต้กรอบของกรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ซึ่งแม่ทัพภาคสี่เนี่ยจะเป็นผู้กำหนดยุทธศาสตร์
ในเวลานั้นแม่ทัพภาคสี่มียศเป็นพลโท

มา รับ แนวทางแนวความคิดยุทธศาสตร์
นอกจากนี้ยังมีหน่วยเฉพาะกิจทหารพราน

กระจายอยู่ในพื้นที่ป่าเขาอีกหลายกองพัน
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ

รับผิดชอบภารกิจเก็บกู้ทำลายล้างวัตถุระเบิด
โดยให้ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจระดับจังหวัด

หรือระดับเสนาธิการจากแต่ละกองทัพเป็นผู้บัญชาการ
พลเอกอนุพงศ์เคยระบุว่า
แนวคิดนี้เขาเป็นผู้คิดค้นสูตรนี้ขึ้น
โดยตั้งใจให้ผบชก.แต่ละคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เพราะมีความพร้อมทั้งฝ่ายเสนาธิการและยุทธการ
พลเอกอนุพงศ์ยังเน้นการสื่อสารที่ผู้บังคับบัญชาลงไป

ต้องสื่อสารอย่างตรงเป้าหมายและสอดคล้องกัน
โดยไม่หลงทางจากมาตรการที่วางไว้
เช่นใช้แนวทางสันติจะต้องไม่ใช้มาตรการอื่นที่นอกเหนือจากกฎหมาย
เพราะจะนำผลเสียมาสู่ยุทธศาสตร์โดยรวม
พลเอกอนุพงศ์ตั้งใจชี้ให้เห็นว่า
ต้องปูพื้นความเข้าใจกันใหม่
ในเรื่องยุทธศาสตร์และยุทธวิธีของการดับไฟใต้
อันหมายถึงแนวทางสันติวิธีไม่ใช่มาตรการ
แต่เป็นยุทธศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับอย่างสากลว่า
การแก้ปัญหาความขัดแย้งทั่วโลก
นิยมใช้แนวทางสันติวิธีเป็นหลัก

เป็นยุทธวิธีที่หน่วยปฏิบัติระดับชกหมายเลขสองตัว
ต้องยึดถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด
เพราะถ้าหันไปใช้มาตรการอื่นแล้ว
ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะส่งผลเสียทางยุทธศาสตร์อย่างร้ายแรง
กรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็เปิดสำนักปฏิบัติการข่าวสาร
ซึ่งความหมายก็คือเอาข้อเท็จจริงเนี่ย
มาทำให้เกิดพลังในการรับรู้
และความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก

มีคนกลุ่มหนึ่งยังก่อเหตุรุนแรง
และพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็เป็นพื้นที่ใหญ่มีถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หมู่บ้าน
ขณะที่มีฐานปฏิบัติการระดับกองร้อยอยู่ เจ็ดร้อย ฐานเท่านั้น
ซึ่งแต่ละวันต้องปฏิบัติภารกิจ สามถึงสี่ ภารกิจ
รวมแล้ว สองพัน กว่าภารกิจต่อวัน
ไม่รวมภารกิจหลักของทหาร คืองานรักษาความปลอดภัย
งานด้านการข่าวและปิดล้อมตรวจค้นจับกลุ่ม
อาจทำให้ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด
แต่พลเอกอนุพงศ์ได้กำหนดเป้าหมายการยันสถานการณ์ไว้
คือทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุดึงคนส่วนใหญ่ไปไม่ได้
และไม่ใช้ความรุนแรงกับคนกลุ่มเล็ก
และป้องกันไม่ให้องค์กรต่างประเทศเข้ามา
ซึ่งนั่นหมายถึงการเพลี่ยงพล้ำของเจ้าหน้าที่และประเทศ
เมื่อต้องการให้ผู้ก่อเหตุมีเสรีในการปฏิบัติน้อย

นี่เองจึงเป็นผลของการปฏิบัติงานที่มีเอกภาพในทุกมิติ

และเข้าสู่การแก้ไขปัญหาความไม่สงบ
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ในระยะที่ สอง
ตามแผนแม่บทที่วางไว้ได้อย่างชัดเจน